พนักงานอบต ลางานครับ
ลางานประมาณสามเดือนคุณผู้ชม

ผสมกันหลายอย่าง เออ เออรวมกัน
ลากิจด้วยลาอะไรอีกหลายอย่าง
แต่ว่าในระหว่างที่ลาเนี่ย

ผีน้อย เออแล้วก็แผลงมาเป็นผีน้อยเนี่ย

ไปทำงานต่างประเทศที่เกาหลีใต้
อย่างผิดกฎหมาย คราวนี้เนี่ยนะครับ ครับ
ก็ถูกตมเกาหลีก็ส่งแล้วผลักดันกลับมาดิ
แต่ว่าอ้าวกลับมาก็

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้จะมีสองประเด็นอยู่ในข่าวนี้
คุณผู้ชมเอาเรื่องแรกก่อนประเด็นแรกก่อน
จุดเริ่มต้นมาจากเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
โพสต์บอกว่ามีพนักงานผู้ช่วยการคลัง
ของอบตอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดลาพักร้อนด้วย

ต่อมาพบว่าถูกตมเกาหลีใต้จับตัวได้

เหมือน ขออภัยครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งช่วงลางานก็เงินเดือนอบตก็ยังรับอยู่นะครับ
จากข้อมูลพบว่า พนักงานคนนี้บรรจุรับราชการ
มาเกือบสิบปีครับเป็นพนักงานราชการ
ใช้สิทธิลาพักร้อนไปเกาหลีใต้ตั้งแต่ สามถึง
มกราคมสองพันหกสิบหก สิบวันไม่นับเสาร์อาทิตย์นะ
วันลาเขาไม่นับเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาหยุดอยู่แล้ว
ราชการและยื่นลากิจต่อวันที่สิบเจ็ดมกราคม
จนถึง ยาวหน่อยนะเพราะมันถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมนู่นน่ะ
มกราถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมอีกสี่สิบห้าวันไม่นับเสาร์อาทิตย์
ต่อเนื่องกันแบบนี้คุณผู้ชมต่อเนื่องกันนะ
โดยได้รับเงินเดือนตลอดนะ พันจ่าอากาศเอกสลายุทธ์สุ่มมาศ
ประหลัดอบตอาจสามารถชี้แจงบอกว่า นักข่าวตรวจสอบแล้วครับ
ตรวจสอบแล้วพนักงานคนนี้ลางานจริงตั้งแต่เดือนมกรา
จนถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมแล้วก็กลับมาทำงานวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
ขาดราชการไปแค่สามวัน แต่ตามระเบียบของพนักงานราชการเนี่ย
ห้ามขาดงานติดต่อกันโดยไม่แจ้งเนี่ยเกินเจ็ดวันกรณีนี้จึงถือว่า
ไม่ผิดระเบียบนะ ไม่ผิดระเบียบจึงไม่ถูกลงโทษไม่ถูกไล่ออกจากงาน ค่ะ
ส่วนที่ขาดงานสามวันก็ได้ทำเรื่องหักค่าแรงวันที่ขาดไปแล้วนะครับ
ส่วนการที่ถูกร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยก็งงเหมือนกันงงทำไมล่ะท่าน
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันผ่านไปตั้งสี่เดือนแล้วทำไมเพิ่งมาร้อง
รวมทั้งมีความพยายามโยงว่าเขาเขาคือท่านประหลัดท่านประหลัดคนที่ชี้แจงเนี่ย
เขากับพนักงานหญิงคนนั้นน่ะมีเรื่องชู้สาวกัน ซึ่งมันไม่จริงดอมมันไม่จริง เอ้า
เชื่อว่าผู้ที่ถูกร้องเรียนเนี่ยคืออดีตพนักงานอบตที่พยายามจะเบี่ยงเบนประเด็น
เพราะว่าตอนนี้อบตอยู่ระหว่างสอบสวนเขาเนี่ยเขาทำโครงการโครงการหนึ่งอยู่
แล้วเสียผลประโยชน์จากโครงการนี้หรือเปล่าลองฟังประหลัดชี้แจงก่อน
เพราะสามวันตรงนี้มันก็ไม่นับว่าเป็นวินัยทางรัฐมันไม่นับเป็นวินัยอย่างร้ายแรง
ถ้าวินัยอย่างร้ายแรงต้องขาดราชการแปดวันขึ้นไป
ถ้าเป็นเรื่องนี้จริงก็คงจะเป็นในลักษณะที่ว่า เบี่ยงเบนประเด็นออก
เพื่อให้เพื่อให้จุดนั้น มาสนใจที่จุดนี้แล้วก็คน มาโฟกัสที่จุดนี้
น้ำแข็งคือโครงการออมเงินวันละบาท
อมเงินวันละบาทแต่ไม่ได้ไปเก็บวันละบาทจริงๆนะ คือทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึงปัจจุบันโอ้โหสิบสามปีจะเป็นการไปเก็บเงินชาวบ้านอ้าวคุณดอม อะบ้านคุณครบสามเดือนแล้วเอามาเก้าสิบบาท อ่าเออ เขาไม่ได้ ไปเก็บทุกวันอะ สามเดือนส่งทีสามเดือนส่งที อา ครับครับ อ๋อก็ วันละบาทใช่ไหมอา อ๋อก็คือเฉลี่ย วันละบาท แหละ อา ๆ ๆ
ส่งให้เจ้าหน้าที่อบตคนหนึ่งดูแล

เคยชี้แจงบัญชี ไม่มีเคยมีการตรวจสอบ พอมีการร้องเรียนปั๊บปลัดอบตก็เข้าไปตรวจสอบไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้ปลัดบอกชิงลาออกไป ชิงลาออกไปก่อนชาวบ้านบอกว่าอดีต อ้าวโอ้

จ้าหน้าที่รายนี้จะคอยหาเรื่องร้องเรียนอบตเนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องของพนักงานอบตเนี่ยที่ลางานไปเกาหลีด้วยเนี่ยนะ ครับส่วนพนักงานผู้หญิงคนนี้นะครับ ค่ะ
พนักงานผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่กับแม่สองคน ชาวบ้านเราบอกโอ้ยตอนทำงานทำงานดีนะเป็นคนทำงานดีเอื้อเฟื้อเพื่อนร่วมงานพอมีข่าวเกิดขึ้นน่ะทีมข่าวก็ไปสิครับคุณผู้ชมไปดูบ้านสิเธออยู่ไหนบ้านอยู่ไหนนะครับ อืม
ก็ปรากฏว่าบ้านปิดเงียบปิดเงียบไม่มีใครอยู่นะครับเพื่อนบ้านก็บอกว่านู่นออกไปแต่เช้าแล้วไม่รู้ไปไหนเหมือนกันเอายังไงก็ตามคนที่ถูกพูดถึงไม่
จะเป็นเจ้าหน้าที่คนนั้นที่ดูโครงการออมเงินวันละบาท อยากจะชี้แจงอยากจะเปิดเผยตัวนะครับเพราะคนที่นั่นเขาก็รู้อยู่นะว่าเป็นใครก็มาส่วนพี่ผู้หญิงคนนี้พนักงานราชการอบตคนนี้ที่ลากิจไปขนาดนี้อยากจะชี้แจงก็มาเรียนเชิญที่ไทยรัฐทีวีครับ ค่ะ ครับ